พาไปดูอีกหนึ่งความเชื่อเหล่าผู้สัทธาในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เขารวมตัวกันถวายของเลี้ยงผีในสำนักสงร้างแห่งนี้ค่ะ
โอ้ย ตกใจ น่ากลัว คุณดูดิ บรรยากาศน่ากลัวไหมล่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เป็นการทำพิธีทำบุญเลี้ยงผีเพื่อเปิดป่าของอดีตสำนักสงฆ์ชื่อดัง
ที่ถูกปล่อยร้างมาหลายสิบปีแล้วนี่คือสำนักสงฆ์อาจารย์ส้วนนะคะ
ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราสำนักสงฆ์แห่งนี้เขาบอก
มักจะมีคนมาพิสูจน์เรื่องลี้ลับกันบ่อยเขาว่ากันว่าในหุ่นปั้นแต่ละตัวชาวบ้านเนี่ย
เขาบอกเจ้าของสำนักสงฆ์เก่านำวิญญาณมาใส่เอาไว้ในหุ่น
คนในพื้นที่เลยมักจะเจอเรื่องราวแปลกอยู่บ่อยครั้ง
ปัจจุบันชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันจัดพิธีเปิดป่าเลยเพื่อที่จะพัฒนาสำนักสงฆ์แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคตด้วย
และก็เลยเกิดเป็นงานทำบุญเลี้ยงผีเพื่อเปิดป่าสำนักสงฆ์อาจารย์ส้วนครั้งที่หนึ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ
เป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับให้รับรู้ถึงการกระทำนะคะ
ว่าจะนำสถานที่นี้ไปนำใช้ประโยชน์ในอนาคต
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมเอามาให้ดูกันนะคะ
ตามความเชื่อและขอบคุณภาพจาก ติ๊กต็อก ของคุณพร้อมพงษ์มากๆค่ะ โอ้ ย โอ้